เสร็จแล้วนะ ผาลมสักรอมานานอยากจะมาเที่ยวก็เลยมากางเต็นท์ชมวิวดูดาวสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศดีดีเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะชิสามาต้อนรับคุณผู้ชมในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
ช่วงเวลาสุดสัปดาห์แบบนี้หลายคนอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปพักผ่อนกัน
อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงเชื่อมต่อระหว่างฤดูฝนและฤดูหนาวแน่นอนค่ะ
ช่วงนี้ บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ามีสามฤดูเลยค่ะกลางวันร้อนตอนเช้าหนาวส่วนตอนเย็นฝนปัจจัยหลักๆคืออากาศเย็นจากจีนเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีอากาศเย็นอุณหภูมิลดต่ำลง
ส่วนทางแถบตะวันออกของประเทศนะคะจะมีปัจจัยจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นำเอาความชื้นจากทะเลเนี่ยพัดขึ้นฝั่งทำให้ช่วงภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างเนี่ยจะมีฝนตกนะคะส่วนภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมประจำฤดูค่ะมีกำลังแรง

กระโชกร่วมด้วยนะคะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสกลางวันอาจจะแดดประมาณหนึ่งนะคะไม่ร้อนมากแต่อย่าลืมทากันแดดเอาไว้ด้วยค่ะภาคกลางภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะทะเลภาคตะวันออกจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งเป็นการเตรียมการและป้องกันไว้ก่อนนะคะส่วนภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ให้ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน

ส่วนช่วงนี้ดิฉันขอตัวไปชมดาวก่อนฟ้าสวยมากๆโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวแบบนี้กลางคืนเนี่ยสวยจริงๆนะคะลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาวสวัสดีค่ะ